ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าไหมอีกคนนึง
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเราต่อเนื่องความสนุกกระดินสนานกันเลยดีกว่า
แต่อันนี้นิดนึงละกันขอร้องทุกข์นิดนึงละกัน
พวกนี้แต่ละคนลำบากเหลือเกินพี่แจ๊คนะ
เมื่อกี้หมอลำงานโชว์ไม่มีต้องออนไลน์เอา
นี่เลยเหมือนสาวคนนี้เลยนุษย์วิลาวันเหมือนกัน
ไม่มีงานทำยังไงโอ้โอ้โอ้
เพลงเขาดังนะ เพลงเขาดังอยู่
เดี๋ยวเราจะเปิดคลอไปให้ฟังกันนะคะ
นุษย์วิลาวันบอกเลยคนนี้ทนไม่ไหวจริง
สถานการณ์ในตอนนี้มันลำบากเหลือทนจริงนะคะ
เพราะงานร้องเพลงงานแสดงงานดนตรีเนี่ย
อาชีพนะคุณผู้ชมค่ะจะบอกเลยว่าลำบากกันหมดเลย

แล้วก็ธุรกิจร้านส้มตำเนี่ยก็ต้องปิดชั่วคราวด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าโควิดเช่นกันแต่เธอก็ต้องสู้อดทนค่ะ
ทำการค้าขายผ่านโลกออนไลน์นี่แหละ
แต่ความอดทนพี่แจ๊คคนเราอะ
มันถึงจุดสุดแล้วนะมันจุดพีคแล้วนะ

ขอความช่วยเหลือจากหน่อยแน่

เต็มไปหมดเต็มหน้าฟีดไปหมดค่ะ
เธอก็เลยนี่หมดความอดทนต้องออกมาโพสต์ระบายนะคะ

ขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็แล้วกัน

ประชาชนคงไม่เดือดร้อนกันมากมายขนาดนี้

เพราะนุษย์เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานก็จะสองปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ทองกระเป๋าแบรนด์เนม
เอามาขายกินทุกใบแล้ว
ทำได้แค่ขอส่งกำลังใจให้ทุกคน

แทบจะกรีดเลือดตัวเองแล้วค่ะนะบันเทิงไทยรัฐค่ะ
มีโอกาสได้คุยกับสาวนุษย์นะเจ้าตัวบอกว่าที่โพสต์เนี่ย
เพราะมันเหลืออดแล้วจริงพี่รู้สึกแบบหดหูใจเหลือเกิน
เหล่าพี่น้องที่เขาเดือดร้อนตัวเธอเองอะ
ก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้แล้วค่ะ
เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เคยเก็บมาไม่ว่าจะเป็นทองคำสิบบาท
กระเป๋าแบรนดเนมสิบใบก็ต้องเอามาขายหมดแล้วค่ะ
ทุกวันนี้แบกภาระอยู่เดือนละหนึ่งแสน
นบาทจุกจ้ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามีเงินเก็บหรือเรามีเงินพอประคองตัวเองไปได้เราก็ประคองได้
แต่ซึ่งตอนเนี้ยของเขิงอะไรเราขายไปหมดแล้วแล้วหนูต้องขายอะไรอีกอะ
ตอนนี้เหลือแค่รถสองคันกับบ้านหนึ่งหลัง
เอาทองออกมาขายเท่าไหร่แล้วคะกี่บาทแล้วคะ
คือถ้ารวมทั้งหมดก็สิบกว่าบาทแล้วนะคะคือหมดแล้ว
แต่ตอนนี้พอโควิดมาเราเริ่มเอาบ้านไปหมุนมาเป็นเงิน
เพื่อประคองกันมาก็จนขนาดนี้แล้วอะค่ะ
หนูถึงออกมาโชคดีที่เดือนที่แล้วยูทูปนุษย์ค่อนข้างดี
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังเพลงน้องของเจ็บ
ซึ่งทำให้ยอดวิวก็ตอนนี้ก็แปดล้านกว่าแล้วนะคะ
ซึ่งเดือนที่แล้วแบบยอดมาดีมากนะคะ
ยังไงก็ สละเวลาสักสี่ห้านาทีเข้าไปฟัง
ไม่ต้องกดข้ามโฆษณาก็ได้นะคะ ขอเบอร์โทร